มีผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมอายุสักประมาณห้าสิบเก้าปีนะฮะ
ก็โดยสารเรือที่อยู่บนแม่น้ำเจ้าพญาตามปกติ
แต่จู่ลุกขึ้นทำท่าเหมือนจะลงแต่ไม่ลงค่ะ
กระโดดลงน้ำลงไปในแม่น้ำเลย
ต่อหน้าต่อตาผู้โดยสารจำนวนมากที่บริเวณท่ามเรือพระรามเจ็ด
ก็ตำรวจโรงพักบางกรวยรับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
กระโดดน้ำจมหายไปในแม่น้ำเจ้าพญา
ที่บริเวณท่ามเรือด่วนพระรามเจ็ดนะฮะที่นนทบุรี
ก็ไปตรวจสอบไปพบรองเท้าแต่หนึ่งคู่
วางอยู่กับกระเป๋าผ้าสีขาว
ก็มีกระเป๋าสตางค์มีโทรศัพท์มือถือมีถุงยา
แล้วก็บัตรประชาชนระบุชื่อของนางสุมาลัยกิจพงศ์อายุห้าสิบเก้าปี
ทางด้านของเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าเองที่ดูแลอยู่แล้วก็ควบคุมความปลอดภัยที่ท่าเรือ
บอกว่าเขาเห็นนางสุมาลัยนั่งอยู่ที่ท่ามเรือตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้ว
ไปหนึ่งชั่วโมงสักหกโมงเย็นเรือด่วนเจ้าพญาที่เป็นเรือด่วนที่มาจากท่าน้ำนนเนี่ย
มาเทียบท่าเพื่อรับผู้โดยสารไปยังท่ามเรือสาธรณ์ก็เห็นนางสุมาลัยลุกขึ้นมา
เหมือนจะเดินลงเรือไปนะแต่ไม่ลงเรือคุณผู้ชมเขาทิ้งตัวลงแม่น้ำเจ้าพญาไปเลยอะครับ
แล้วก็จมหายไปไม่มีใครที่จะไปช่วยเอาไว้ทัน
ตำรวจประสานชุดประดาน้ำนะฮะอาสากู้ภัยปติ๊กตึงลงไปงมหาก็หนึ่งชั่วโมงกว่าก็ไม่เจอ
คาดว่าร่างน่าจะไหลไปตามกระแสน้ำแล้วก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังเร่งดำเนินการค้นหาต่อเพราะเมื่อคืนต้องยกเลิกไป
เดี๋ยวเช้าวันนี้รอสว่างแล้วก็งมกันต่อนะครับ